เอกสาวเรื่องราวดีๆอย่างแพนเค้กเขมมะนิดกันบ้างนะคะ
บทบาทใหม่ล่าสุดของเธอก็คือการเป็นโคศกกองทัพเรือ
ก็มีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างนั่นเองนะคะ
นี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่อยากจะให้ทุกคนไปติดตามว่าบทบาทใหม่ของแพนเค้กเนี่ย
เป็นมายังไงแล้วต้องทำอะไรบ้างไปติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะ

แจ๊กกะลีนพามาที่ราชนาวิกสภาค่ะ
มาพบกับโคศกพิเศษคนสวยของเรา

สวัสดีค่ะ

จริงต้องบอกว่ามีโอกาสได้ช่วยงานของกองทัพเรือมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วค่ะ

เนี่ยเพิ่งจบหลักสูตรของพสบทร.
ก็คือหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือ
ซึ่งก็เลยทำให้เรามีโอกาสได้รู้จักเขาเรียกว่าการทำงานของกองทัพเรือมากยิ่งขึ้น
จากหลักสูตรนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรามีโอกาสได้สามารถบอกต่อ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เลยได้รับบทบาทหน้าที่ที่เป็นเกียรติมากค่ะ
จากกองทัพเรือก็คือเป็นโฆษกพิเศษของกองทัพเรือ
แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นในฐานะประชาชนที่มีโอกาสได้รับหน้าที่นี้เนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นปกติเป็นแพลนปกติที่เราทำงาน
แต่ว่าในหน้าที่ของแพทย์ก็คือว่าเราช่วยกันบอกต่อ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรมและโครงการต่างของทางกองทัพเรือ
เพื่อให้เหมือนประชาชนได้เข้าใจมากขึ้น
ภูมิใจไหมคะ ภูมิใจมากค่ะด้วยก็เป็นเกียรติสำหรับแพรและครอบครัวมาก
ที่มีโอกาสได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมโฆษก
ในการที่จะประชาสัมพันธ์ต่างหรือการเป็นพิธีกรในกิจกรรมต่างของกองทัพเรือ
หรือว่าการอย่างที่บอกประชาสัมพันธ์ร่วมกับกิจกรรมเนี่ยนะคะ
ก็อันนี้ก็คือขึ้นอยู่ว่าตามงานที่ได้รับมอบหมายมา
ณวันนี้ก็คือถือว่าเป็นบทบาทพิเศษอีกหนึ่งบทบาทนะคะจากกองทัพเรือ
แต่ถ้ามีกิจกรรมต่างหรือจิตอาสาหรือว่าสิ่งที่เราสามารถเป็นประโยชน์ได้
ไม่ว่าจะเป็นกองทัพอื่นเนี่ยยินดีค่ะไปได้หมดทุกที่ค่ะ
ความว่ากองทัพอากาศกองทัพบกเราก็สามารถมาจอยกันได้
ถูกต้องค่ะก็เป็นเรียกว่ากิจกรรมเพื่อชาติ
เราก็ยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะ

แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแพนเค้กมากนะคะ
ได้เห็นแพนเค้กในอีกบทบาทใหม่แบบนี้
นี่ต้องบอกว่าเธอมีความสามารถรอบด้านเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนางแบบเล่นละครร้องเพลง
เป็นโคศกเป็นพิธีกรประชาสัมพันธ์ให้กับองค์กรได้อีกด้วย
คือจะบอกว่าวันนี้ที่แพนเค้กประสบความสำเร็จ
ได้มาทำหน้าที่เป็นโคศกพิเศษประจำกองทัพเรือแบบนี้

นอกจากความสามารถที่ใบตองบอกไปเมื่อสักครู่
แล้วการวางตัวของแพนเค้กก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ถูกจับตามองนะคะ
คือเธอเองเนี่ยถูกวางตัวให้เป็นนางเอกน้ำดีในวงการบันเทิงบ้านเรา
ไม่มีภาพลักษณ์ที่มันแย่ออกมาเลย
ข่าวข่าวเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะคุณผู้ชมมีแต่ข่าวก็สิบซุบซิบเรื่องหัว

เพราะความสามารถแล้วก็การวางตัวของเธอล้วนจริงค่ะ

แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามบทบาทอีกหนึ่งหน้าที่ของแพนเค้กแล้วกันนะคะ